คือทหารยศจ่าเอกเขาอยากเลิกกับผู้หญิง
แต่ผู้หญิงไม่ยอมเลิกด้วยแต่สุดท้ายผู้หญิงโดนหนักเลยคุณนะ
โดนอะไรบ้างรู้ไหมคุณคือโดนเอามีดจี้คอ
ลากมากระทืบต่อหน้าเพื่อนจนเธอบอบช้ำขนาดนี้
อันนี้ขอบคุณเพจอีซ้อขยี้ข่าวเอาเรื่องนี้มาขยี้ต่อ
คุณผู้ชมฮะเพราะว่ามีคนร้องเรียนเข้ามานะครับ
เป็นผู้หญิงคนนี้แหละร้องเรียนเข้ามาทางเพจนะครับแล้วก็เขียนแบบนี้บอกว่าถูกสามีที่เป็นทหารยศจ่าเอกบังคับให้เซ็นใบหย่าถ้าไม่ยอมก็ทำร้ายอย่างนี้แหละฮะหนักสุดมีดจี้คอค่ะ
ลากมากระทืบต่อหน้าเพื่อนหารด้วยกัน
และกล่าวหาว่าเธอแอบคบชู้
ทั้งที่ฝ่ายชายเป็นฝ่ายขอเลิก
เพราะไปพบกับสาวใหม่โยนเสื้อผ้าไล่ออกจากบ้าน
และกลับมาอยู่กับพ่อแม่ที่โคราช
ส่วนรอยบอบช้ำนี่โอ้โหที่เห็นนั้นนะฮะคือตอนกลับไปเอา
ที่ดินและทรัพย์สินบางส่วน สามีมาเจอปรีมาแย่งคืน ก่อนจะบรรเลงเลยคุณ ไม่ได้บรรเลงเพลงนะบรรเลงหมัดมวยใส่แบบไม่ยั้งเลยนะครับเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เธอบอกโอ้โหเธอเจ็บช้ำน้ำใจมากๆเลยนะฮะนี่คุณคือตอนที่เธอเนี่ย
ถูกจับขังไว้ด้วยนะหลังจากถูกบันเลงเพลงมวยใส่นะเธอถูกจับขังไว้
และเมื่อสบโอกาสเธอแอบหนีออกมาแต่สามีวิ่งไล่ถือค้อนตามมาทุบรถ
หลังเกิดเหตุเธอไปโรงพยาบาลเองแล้วก็เข้าแจ้งความไว้แล้วนะฮะ
พอฝ่ายชายทราบว่าเธอไปแจ้งความก็รีบไปฟ้องหย่าเธอ
กล่าวหาว่าเธอคบชู้สู่ชายคุณผู้ชม
ผู้เสียหายยังบอกทางเพจอีกนะครับบอกว่าที่ต้องมาร้องขอความช่วยเหลือ
เพราะตอนนี้แม้จะเลิกรากับสามีได้เดือนแล้วได้สองเดือนแล้วก็ยังถูกตามราวีอยู่
มีโทรมาขอเงินเพื่อจะเอาไปใช้เจ้าหนี้ด้วยถ้าไม่ให้จะมาทำร้าย
ทำร้ายใครรู้ไหมพ่อแม่และข่มขู่สารพัดเธอบอกรู้สึกกลัวมาก
อยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องรวมถึงผู้บังคับบัญชาของทหารยศจ่าเอกนี้นะฮะ

เพราะว่าเอาเข้าจริงนะคุณนะคือผู้เสียหายเองนะ
เขาก็อันนี้มากระซิบมาเกี่ยวกับเรื่องของอะไรรู้ไหม
เรื่องของค่าย ค่ายที่ผู้ชายอยู่เนี่ยเป็นค่ายแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์
เรื่องนี้เดี๋ยวต้องตามต่อนะครับเพราะผู้เสียหายแจ้งมาทางเพจ
ทางอีซ้อก็บอกมาทางผมเหมือนกันบอกว่านี่มีเรื่องน่ากลัวอีกแล้วนะฮะ
ขึ้นกับผู้หญิงคนนี้อีกแล้วช่วยตามข่าวให้หน่อยนะครับ
เดี๋ยวเราตามความคืบหน้าของเหตุการณ์นี้ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะฮะ
ค่ะ น่ากลัวนะคุณผู้หญิงตัวเล็กโดนทำร้ายแบบนี้
ความรุนแรงมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้วมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะคะ